เอามาดูต่อกันที่ฝั่งนี้กันบ้าง

ยังไม่ได้เป็นทองแผ่นเดียวกันอะไรทั้งนั้น
แต่เป็นคู่จิ้นในจอค่ะ

พลอยเขาบอกว่าอยากจะให้ออกมาเป็นคู่จริงกันสักทีนะคะ
มันเคมีมันตรงกันมันเกินจากคำว่านักแสดงร่วมช่องซะแล้วนะคะ

หรือจริงแล้วที่โบยังนิ่งอยู่เนี่ย
มีตัวจริงในใจแล้วหรือเปล่า

ไม่ใช่

เหมือนเดิมสิเหมือนเดิมเพราะว่า

หลายคนอยากให้เป็นแฟนกันว่าไงคะ
ก็เราคงตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราในการขอกัน
ดูไปเรื่อยค่ะว่าเขาจะขอไหมหรือว่าตอนนี้อนาคตจะข้ามอะไรไหม ก็ต้องรอติดตาม
ต่อไปนะคะแต่เมื่อสักครู่น้องโบตอบเสียงหลงเลยเป็นรุ่นน้อง อันนี้ก็น่าจะจริงอยู่
นะคะเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อไปล่ะว่าจากคู่จิ้นจะพัฒนาเป็นคู่จริงได้
หรือไม่แต่จากเสียงเมื่อสักครู่นี้ดิฉันว่าน่าจะยากอยู่พอสมควรนะ ใช่แล้วค่ะวันนี้ ยากเป็นพี่เป็นน้องกันแหละ